อีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมเรื่องของการศึกษามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพของคน
และการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงในระยะยาว
ผมมีโอกาสได้พูดคุยกันกับเลขาธิการกศนเกี่ยวกับเรื่องนี้ติดตามพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับการศึกษาถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาประเทศนะครับ
เพราะว่าการศึกษาจะทำให้คนเรามีความรู้มีความเข้าใจ
เมื่อเรามีคลังความรู้เกิดขึ้นในตัวเอง เราก็สามารถแปลความรู้นั้นมาต่อยอด
สร้างรายได้พัฒนาตัวเองครอบครัวสังคมต่อไปในอนาคต
และเช่นเคยครับคุณผู้ชมถ้าพูดถึงกระทรวงศึกษาธิการบทบาทสำคัญก็คือ
การผลักดันขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาในประเทศ
โดยเฉพาะหนึ่งในนโยบายที่สำคัญก็คือการน้อมนำพระราชปณิธานของพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ
มาปฏิบัติมาสืบสานแล้วก็ทำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน
ในวันนี้ครับมีอีกหนึ่งหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการ ก็เดินตามแบบแผนตามแนวคิดตามแนวทางดังกล่าว
ดังนั้นในวันนี้เราพูดคุยกันนะครับกับเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ
เราพูดคุยกันกับคุณกฤษชัยอรุณรัตน์นะครับ สวัสดีครับคุณกฤษชัยครับ

ถ้าพูดถึงกศน เราได้เดินตามแบบแผนตามแนวทางหลักของกระทรวงศึกษาธิการ
ที่จะน้อมนำพระราชปณิธานของพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย
มาใช้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับในส่วนของกศนนะครับ
เราเริ่มจากนโยบายในปี หกสิบ นะครับ
ที่ทางรัฐมนตรีโดยกระทรวงนะฮะ
แล้วก็มอบหมายทางกศน ได้ดำเนินการในยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะครับ

ซึ่งยุทธศาสตร์หนึ่งเนี่ยก็คือด้านความมั่นคง
ด้านความมั่นคงเนี่ยก็จะเน้นนะครับเรื่องของความเป็นพลเมือง
เรื่องของการส่งเสริมเกี่ยวกับความมั่นคง

อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มนะครับ
ในการที่เราจะได้ดำเนินกิจกรรม

เรามีกิจกรรมที่สนองพระราชนิทานนะของทุกพระองค์นะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่ พระเจ้าอยู่หัวนะรัชกาลที่เก้านะครับ
เรื่อยมาจนถึงพระองค์เล็กนะครับ
ที่เราได้มีกิจกรรมในโครงการต่างๆ
อย่างเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
เราก็ได้น้อมนำนะฮะในปรัชญาของพระองค์ท่านนะครับ

ก็ช่วงย้อนหลังไปเริ่มตั้งแต่ แผนที่แล้วนะครับ

หรือว่าโครงการขององค์สมเด็จพระเทพ

เรื่องของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี

เรื่องของเกี่ยวกับในด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆ
ที่เราได้พยายาม ให้ความรู้

แล้วก็ให้ในเชิงของการศึกษา

ที่ให้ โครงการพระราชดำริ
ทุกโครงการดำเนินไป สำเร็จด้วยดี

โดยคือศูนย์กศนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ

อยากจะได้ความรู้อยากจะไปศึกษาก็คือ
เดินไปได้เลยที่ศูนย์กศนถูกไหมครับท่าน ครับ
เราจะมีกศนตำบลนะครับ
ถือว่าเป็นหน่วยในการจัดกิจกรรม

อยู่ในพื้นที่เรามีทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ แห่ง

แล้วก็หนึ่งสถานศึกษาที่เป็นของตำบลอยู่
ก็จะเป็นหน่วยในการจัดกิจกรรมทุกประเภทนะครับ
ถือว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชน
ทั้งการจัดการศึกษาทั้งเป็นศาลากลางบ้าน

เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดในการที่จะถ่ายทอดความรู้
ถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็จัดกิจกรรมของผู้พระองค์ท่าน
อย่างกศตำบลเนี่ยเราก็จะมีฐานการเรียนรู้ของ
เศรษฐกิจพอเพียง นะครับขององค์รัชกาลที่ครับ
เก้า นะครับแล้วก็เรื่องของศาสตร์พระราชาที่ต่อเนื่อง
ซึ่งองค์ที่สิบนะครับพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ให้ทุกหน่วยงาน
ทุกสถานศึกษาแล้วโดยเราเองเราก็ได้สั่งการนะครับ
ให้ดำเนินการเชื่อมโยงเรื่องของศาสตร์พระราชา

และอยู่ในกิจกรรมของกศนตำบลที่เรามีอยู่ในพื้นที่ครับ
หลากหลายโครงการโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการศึกษา
ด้วยการ น้อมนำพระราชปณิธานของพระบรมวงศาครับ

ประชาชนในพื้นที่ที่เขาได้ไปเรียนรู้
ได้ไปติดตามกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ถ้ากระแสตอบรับนี่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องการแล้วก็สนใจ
ก็อยากให้จัดกิจกรรมในลักษณะนี้
อย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่
ซึ่งถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ประชาชนสามารถที่จะนำความรู้

เราไม่จะเพียงเฉพาะเรื่องของการลดรายจ่าย

แล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนนะฮะ
อีกส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงก็คือเรื่องของนักศึกษา
นักศึกษาเนี่ยเราก็จะมีโครงการ
ในลักษณะของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ที่จะเชื่อมโยงจากตัวผู้เรียนเองนะครับ
ไปถึงพ่อแม่ที่เป็นประชาชน
หรือแม้กระทั่งผู้เรียนที่เป็นผู้ใหญ่

เขาก็สามารถที่จะนำเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นหลักนะฮะ
แล้วก็บางประเด็นของศาสตร์พระราชาในบางเรื่องเนี่ย

คือได้ได้ได้ใช้ความรู้ แล้วก็ได้นำมาช่วยเหลือตัวเอง ใช่
ชุมชนครอบครัวแล้วก็ได้เชื่อมโยงด้วย

ดำเนินงานมามีข้อจำกัด
มีความท้าทายอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับท่าน
ข้อจำกัดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเวลา
เรื่องเวลาคือการที่ประชาชนก็ดีนะหรือว่าผู้เรียนก็ดีของกศนเนี่ย
จะมีจำกัดเรื่องเวลานิดเดียวนะครับ
ในส่วนของความพร้อมหรือว่าในส่วนที่ต้องมาร่วมกิจกรรม
แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการที่บริหารเวลา
สามารถให้เขาได้ร่วมกิจกรรม ไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มใหญ่
แต่ว่าเอาเวลาที่ทุกคนหรือว่าประชาชนว่าง
แล้วก็เราก็ร่วมกันในการจัดกิจกรรม

จะได้สามารถเลือกมาเรียนรู้ได้ ใช่
สุดท้ายครับท่านครับ นั่นคือกิจกรรมที่ดำเนินการมา

ครับกศนจะดำเนินงานต่อไปอย่างไรครับท่าน
ในส่วนที่เราคงจะต้องพิจารณาแล้วก็จริงจังนะฮะ
ในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
เรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องของสถาบัน
ณเวลานี้เนี่ยพระองค์ขององค์รัชกาลที่สิบ
ท่านทรงสนพระไทยแล้วก็ได้มอบหมายนโยบาย
ทางด้านการศึกษานะครับให้กับผ่านมาทางองคมนตรี
แล้วก็ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณการ
เรากำลังที่จะได้ให้ความรู้
แล้วก็เชื่อมโยงเรื่องของการเปลี่ยนรัชสมัย
นะครับรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบเนี่ย
ก็จะให้เชื่อมโยงที่พระองค์ท่านส่วนหนึ่งของรัชกาลที่สิบ
ท่านก็ทรงงานอยู่กับองค์รัชกาลที่เก้าเรื่องของศาสตร์พระราชา

แล้วก็ให้มีการสร้างความเข้าใจ
นะครับในเรื่องของหน้าที่พลเมืองสร้างความเข้าใจเรื่องความมั่นคง
และที่สำคัญสร้างความเข้าใจเชื่อมโยงเรื่องของรัชสมัย
ทุกพระองค์เพราะฉะนั้นกศนเอง
เราได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ
ที่จะอบรมให้กับครู
ให้เข้าใจเรื่องของสถาบันกษัตริย์ตั้งแต่ อดีต

แล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องของความรู้เรื่องของสื่อต่าง
ให้สามารถที่จะเป็นข้อมูลปัจจุบันได้

เราทำให้ความรู้มา สิบแปด ครั้งแล้ว
เรามี สิบแปด กลุ่มศูนย์นะครับของกศนเอง
ก็อบรมไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งเหลือหนึ่งครั้งที่ทางภาคใต้นะครับ
อันนี้ก็ได้ขยายผล
แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ย ได้ทำกิจกรรม เรื่องของสถาบันนะครับ
แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยได้ทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหลังจากที่อบรมไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไปสอดแทรกในเรื่องของการเรียนการสอน
อันนี้เราพยายามที่จะให้มีการพัฒนาเรื่องของระบบการเรียนการสอน
มีการเชื่อมโยงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา
แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของ ระบบของการเปลี่ยนรัชสมัย ครับ
เข้าใจตรงกัน ครับ ตรงกัน เป็นข้อมูลที่ถูกต้องครับผม
คุณผู้ชมครับนั่นคือบทบาทหน้าที่ของกศนณปัจจุบันนะครับที่มุ่งมั่น

น้อมนำพระราชปณิธานด้านการศึกษาของพระบรมวงศานุวงศ์
ขับเคลื่อนเป็นนโยบายที่เห็นชัดเป็นรูปธรรม
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ
คุณกฤษชัยอรุณรัตน์เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ